คุณผู้ชมคะต้องบอกแบบนี้นะคะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
จนถึงตอนนี้เลยโอ้โหเต็มฟีด
จริงนะคะโลกโซเชียลเนี่ยโอ้แชร์ภาพ
เขาพาทีมเนี่ยคว้าแชมป์รายการชก
วยรายการดังโอ้โหเมื่อคืนนี้ภาพนี้เป็นไง
สุดยอดมันคือภาพความประทับใจแล้วก็เป็นกำลังใจดีของคุณรัศมีแขด้วยเนี่ย

ฝ่าฟันมาเยอะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าคนบันเทิงจำนวนมากเลยค่ะ
โพสต์อินสตาแกรมแสงความดีแล้วก็ชื่นชมสาวรัศมีแขค่ะ
แน่นฟีดจริงอย่างที่บอกไปนะคะ
ซึ่งสาวรัศมีแขเองเธอก็โพสต์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ไว้ให้ในจีตัวเองเนี่ยแหละค่ะ
มีหลายโมเมนต์ประทับใจมากและคนหนึ่งเลยนี่
เธอตั้งใจโพสต์เลยคุณผู้ชมนะคะเธอโพสต์แบบนี้เลยค่ะบอกว่า
กำลังใจที่ทำให้แขเต็มร้อยก่อนขึ้นชก

มันเต็มหัวใจมากขอบคุณน้องที่ทำให้พี่รู้ว่า
กำลังใจต่อคนรอบข้างมันสำคัญแค่ไหนนะคะ
และที่สำคัญครับพี่จะทำแบบที่หนูทำนะคะ

ใช่เขาให้กำลังใจฉันเธอต้องรักลิซ่าด้วย
ใช่นะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะ
คนบันเทิงโอ้โหร่วมยินดีทุกแวดวงค่ะ

ค่ะ จริงนี่ เอาต่อยจริงสิครับ

ชกจริงเจ็บจริงยิ่งกว่าเดิม หมายถึงแขชกดีมาก อองตวนดี
หมายถึงแขโชคดีมาก หมายถึงแขโชคดีมาก อองตวนดีมาก

เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะคือคุณอองตัวนี่เขาก็หล่อกระแทกใจกันมาเลย
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าหลังเวทีมีภาพหนึ่งที่รัศมีแขกโพสต์ลงไป
เป็นภาพขอบคุณโค้ชก็คืออองตวนกับอีกคนนึงพี่วิกเตอร์ใช่ไหม
แล้วแบบว่าสองคนนั้นที่เป็นโค้ชเนี่ยเขาก็มีการแบบว่าเต้นโชว์อะไรอย่างนี้
นะคะคุณอองตวนเขาเป็นโค้ชทีมแบ็คซึ่งคุณรัศมีแขกเขาอยู่ทีมนี้
ก็เลยทำให้ทีมแบ็คสามารถคว้าแชมป์ได้
ส่วนนี้คู่ชกของรัศมีแขกพี่เอ็กทิตินัน
ให้กำลังใจเยอะมากนะคะซึ่งพี่เอ๊ก็นี่แหละค่ะอย่างที่เห็นค่ะ
ก็คือเลือดอาบดั้งหักแต่ว่ายังยิ้มได้อารมณ์ดีค่ะ

มีแซวด้วยในคลิปนี้บอกว่านะคะไม่เป็นไรดั้งหักรอบนี้ได้โอกาสไปทำจมูกใหม่สักที

เมื่อคืนบังเอิญบังเอิญเจอคุณรัศมีแข

เป็นไงแจ๊คฉันมาอุ๊ยเธอยังติดชกมวยอยู่หรือเปล่าเนี่ย

ใช่แล้วคือรัศมีแขเองเขาทุ่มเทเขาบอกว่าเขาเนี่ยชอบการเล่นกีฬาต่อยมวยมาก
เขาบอกอองตวนเนี่ยจบการต่อยมวยกีฬาไปแล้วทำยังไงอะอองตวนทำให้เขารู้สึกว่าชอบในกีฬามวยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
รักมากเลยแต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้คือกีฬามันมีแพ้มีชนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมิตรภาพดีๆนั่นเองเนาะคุณผู้ชม